มีอะไรที่คุณผู้ชมต้องรู้ก่อนออกจากบ้านกันบ้าง
ต้องเตือนกันก่อนสำหรับคนที่มีสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า
อีกสองวันถ้าท่านยังใช้สิทธิ์ไม่หมดนะฮะเดี๋ยวโดนตัดสิทธิ์แล้วนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคอบอล
คุณผู้ชมที่ลุ้นบอลโลกมันใกล้จะมาถึงแล้ว
คนไทยจะได้ชมทุกแมททุกคู่จุใจจนถึงมอบถ้วยเลยนะฮะ
ติดตามได้ในช่วงของเช้านี้ต้องรู้นะครับ
ย้ำเตือนเรื่องแรกที่ต้องรู้กันก่อนนะฮะ
ใครที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้านะฮะแล้วก็ใช้กันไปแล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าท่านยังมีเงินเหลืออยู่ยังใช้ไม่หมด

วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้ว

ใครยังเหลือเงินต้องบริหารการใช้ให้ดี

โดยสามารถใช้จ่ายได้ระหว่างเวลา หกโมงเช้า

แอปเป๋าตังค์วันละสามร้อยบาทนะครับ

มีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบสี่ล้านสองหมื่นคนนะฮะ
มียอดใช้จ่ายแล้ว สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ใช้ในร้านอาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ร้านทงฟ้าอีก เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ
ร้านทั่วไปอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะ

ใครมีสิทธิ์ใช้ใช้ยังไม่หมดนะครับ
อย่าลืมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ส่วนคนละครึ่งเฟสหกรอกันสักนิดหนึ่ง
ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะอนุมัติออกมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ส่วนมาตรการการช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับ
ก็มีข่าวดีว่ารัฐบาลจะตรึงค่าไฟเป็นของขวัญปีใหม่
ให้ประชาชนยาวกันไปถึงปีหน้าครับ

คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
หรือว่ากพชที่จะประชุมในเดือนพฤศจิกายนนี้

ไม่เกินสามร้อยหน่วยแล้วก็ห้าร้อยหน่วยต่อไปด้วยนะครับ
โดยมีมาตรการพยุงอัตราค่าไฟฟ้า
ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหกหก
คงอัตราค่าไฟฟ้าไม่เกิน สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนนะครับ

นับเป็นข่าวดีและเป็นของขวัญปีใหม่ล่วงหน้าเลย
สำหรับต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
ส่วนเรื่องของบอลโลกก็ต้องติดตามข่าวนี้กันให้ดีนะครับ
คนไทยมีความสุขไปด้วยกันกับบอลโลกนะครับ